ข่าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันฮะวันจันทร์ฝนตก
กล้องกลับมาอยู่อยู่อย่างนี้

ตื่นแล้วมันก็เริ่มอมหิตแล้วมันตื่นมันก็อมหิตแล้ว เนาะ
ไปดูเรื่องของโควิดค่ะ
หลายคนก็มีความกังวลเรื่องของลองโควิด
แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีเองก็มีความห่วงใยถึงผู้ที่หายป่วยจากโควิด สิบเก้า
แล้วก็อาจจะพบภาวะลองโควิดโดยมีการมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุข
มีการประชาสัมพันธ์ก็คือมีการให้ความรู้กับประชาชน
แล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองหากเกิดภาวะลองโควิดขึ้นมานะคะ
อย่างเช่นถ้ามีอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียสมองล้าหัวมันตื้อนอนไม่ค่อยจะหลับ
แล้วก็อาจจะมีอาการอื่นประกอบอย่างเช่นบางคนเจ็บหน้าอก
มีอาการปวดศีรษะท้องเสียซึ่งอาการลองโควิด
จะค่อยดีขึ้นตามระยะเวลา
สำหรับคนที่สงสัยว่าตัวเองมีอาการลองโควิด
จริงต้องบอกว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะสามารถที่จะสอบถาม
แล้วก็เข้ารับบริการนะคะเป็นแบบว่าคลินิก
แห่งเกี่ยวกับเรื่องของรองโควิดเลยก็จะมีโรงพยาบาลตากศิลป์ อืม
โรงพยาบาลลาดกระบังโรงพยาบาลสิรินทรโรงพยาบาลกลาง
โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์โรงพยาบาลราชพิพัฒน์
โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนแล้วก็โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์
ชุตินทโรอุทิศนะคะแล้วก็อีกโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลเวชการุณรัฐ
ก็มีการให้บริการผ่านทางแอปพลิเคชัน หมอกอทมอืม
ซึ่งจะครอบคลุมเรื่องของการให้คำปรึกษาการตรวจประเมินรวมถึงการส่งต่อแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
โดยสามารถที่จะเบิกจ่ายค่ารักษาตามสิทธิ์ของผู้ป่วยได้นะคะอันนี้ในกรณีที่ถ้าคุณสงสัยว่าคุณเป็นลองโควิด
ทีนี้เนี่ย คุณหมอโอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องภาวะลองโควิดนี่แหละค่ะ ว่า
คือจริงจริงคุณหมอเขาบอกว่าแบบอย่าเพิ่งกังวลไปมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเท่าที่ติดตามดูอาการต่างต่างขององค์การอนามัยโลกเนี่ย
เขายังไม่มีการเขียนนิยามชัดเจนถึงภาวะลองโควิดแต่มันเป็นคำศัพท์ที่เราใช้กันนะคะ
ก็คือว่ามันเป็นภาวะที่มีอาการป่วยหรือไม่สบายหลังจากเป็นแล้วก็หายจากโควิดกลไกการเกิดเนี่ยมันเนื่องจากโอ้โหเกี่ยวข้องกับหลายระบบอะค่ะ
ซึ่งอาการที่ไม่ค่อยเจาะจงกับอาการต่างๆมันอาจจะมีการเกิดขึ้น ทั่วโลกเนี่ยเขามีการพยายามที่จะรวบรวมอาการต่างๆภาวะต่างๆหลังจากการหายโควิดนะคะ
พบว่าคนไข้ส่วนใหญ่ที่มีอาการหนัก หลังจากหายแล้วประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ยค่ะมันจะมีอาการ
กลับมาอีก ผิดปกติแบบไม่หายขาดซะทีเดียวคือเหมือนยังมีอาการต่อเนื่องอะค่ะ ยังไม่หายสนิทซึ่งเขาบอกว่าเขากำลังจับตาดูอยู่แต่เท่าที่ดูจากคนไข้ที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอาการไม่รุนแรงแล้วโดยส่วนใหญ่น่ะไม่ค่อยมีอาการแทรกซ้อนอะไรนะคะหลายคนพยายามออกข่าวว่าน่ากลัวนี่คุณหมอบอก ควอืมอืมอืมามเป็นจริงเนี่ยเป็นเพียงสิ่งที่

แล้วก็แบบฉันก็รีบกลับมาฟื้นฟูไง อ่า แต่ตอนแรกจำได้นะบอกโอ้พี่ไม่ไหวอย่าเป็นเลยนะพี่แม่งหนักอะไรไม่รู้เขาบอกเออบอกพี่หนุ่มไม่ไหวคือแบบมัน ไม่มีแรงทำอะไรเลยเขาบอก ใช่ไหม อืม จริง สามวัน แรก คือสาม วันแรก นี่แบบโอ้โห ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจริงๆ อันนั้นช่วง ที่ป่วย เลย อืม อืม นี่แหละ อีกอันนึงก็คือแบบ ใช่ค่ะพี่เราเห็นหลาย คนเหมือน กันที่ไม่ เป็นอะไรเลย อ่า แต่อย่างบางคนก็ไม่เป็นอะไรเลยนะ เนอะบางคนไม่เป็นบางคนไม่เป็นอะไรเลย แต่ยังแบบว่าแล้วแต่คนบอกเขาบอกว่าแล้วแต่ว่า อืม

พบเป็นรายที่ห้าเป็นผู้หญิงไทยอายุยี่สิบห้าปีเลยเบญจเพสเลยแต่เดินทางกลับมาจากดูไบเนี่ยวันนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคก็เปิดเผยเลยฮะพบผู้ป่วยติดเชื้อฝีดาษวานอนรายที่ห้าเป็นหญิงไทยอายุยี่สิบห้าปีปรากฏว่าเข้าไปดูไทม์ไลน์ไทม์ไลน์เนี่ยเดินทางกลับมาจากนครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะเข้าประเทศไทยสิบสี่สิงหาคม โดยมีการคัดกรองเฝ้าระวังที่ด่านควบคุมโรคที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยแหละเมื่อเข้ามาปุ๊บประกอบว่าเฮ้ย
มีอาการเนี่ยป่วยตั้งแต่ก่อนเดินทางแล้ว แสดงว่าติดเชื้อเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ติดติดเชื้อในประเทศไทย แค่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย เขาบอกมาจากดูไบ เดิน ก่อนเดินทาง อาการป่วยอะมีมาก่อนเดินทางแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกสิ่งหนึ่งที่เขาเห็นเฮ้ยทำไมเริ่มมีตุ่มขึ้นตามร่างกาย เวลาอืม อืม คือติดเชื้อจากที่นู่นใช่ไหม คือคือเป็นก่อนเดินทางที่ จะเข้ามาอ่า อ่า เดินทางเข้ามา

เหมือนโควิดอย่างวันนี้โควิดคุณติดได้หมดเพราะมันอยู่ในอากาศ เขาเขายืนยันมาอย่างชัดเจนด้วยแม้กระทั่งช่ององค์ช่องแอร์หรืออะไรเงี้ยเรากลับมาทำออฟฟิศลงโรงเรียนเนี่ย วันนี้แต่ฝีดาษลิงมันไม่สามารถแพร่ระบาดได้เหมือนโควิด คือเอาง่ายๆหนึ่งคุณจะต้องไปทำให้ตุ่มพองมันแตกอะแล้วน้ำในตุ่มพองมาโดนตัวคุณอะอันนี้คือเราพูดกันแบบตรงๆหรืออยู่ดีๆคุณไปแกะตุ่มเขาแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณมีแผลอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะติดฝีดาษวาน

ส่วนใหญ่ตอนนี้ยืนยันว่าถ้าเราไปจะไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาโอกาสติดเชื้อมันน้อย มันน้อยจริงๆ แต่ถามว่าโอ้โหเราก็ไม่ต้องกลัวเลยไม่ได้หรอกแอปพลิเคชันมันก็มีเยอะเนาะ ทุกวันนี้ แล้วเราเห็นข่าวต่างชาติเราเห็นฝรั่งเราบางทีเราก็ชอบไงแองจี้ อืม ค่ะถูกค่ะ อืมแต่ว่าฝีดาษลิงที่ในไทยเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกไปว่าสี่คนติดในไทยไม่ใช่บางคนติดมาจากที่นู่นนะเออติดจากเมืองนอกเข้ามา เออแล้วเดินทางเข้ามา ในบางคนนะอืม ติดเมืองนอกนะพี่ แต่มาแสดง อาการที่ นี่ คือจริงๆเนี่ยของในไทย
มีพบห้ารายด้วยกันสามคนเนี่ยเป็นคนไทยค่ะสองคนเนี่ยเป็นต่างชาติ ใช่ อย่างล่าสุดเนี่ยที่เป็นรายที่ห้าเนี่ยก็คือคุณอนุทินเขาบอกบอกว่ามาจากดูไบเนี่ยมีประวัติความสัมพันธ์ทางเพศค่ะ ซึ่งด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศพอเข้ามาทุบเอ๊ะเขาเห็นความผิดปกติก็เลยขอแยกกักตัวปรากฏว่าย้อนแยกกักตัวปั๊บแล้คนไทย เป็น ไนจีเรียคนหนึ่งถูกต้องไหมคะ อ่า ต่าง ชาติ แล้วก็อีกหนึ่งเป็นอืม อืมวก็มาตรวจพบเชื้อนะคะตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ระบบการรัก
ษาเรียบร้อย เห็นว่าตั้งแต่มีมาเนี่ยอย่างที่บอกคนไทย ที่มีในประเทศไทยห้ารายต่างชาติ สองคนไทยสามทุกคนมีประวัติเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ทั้งหมด แล้วก็รู้ว่าถ้าประชาชนทั่วไปไม่มีพฤติกรรมการเปลี่ยนคู่นอน ถูก
นี่คุณอนุทินบอกนะคะ เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆหรือว่าไม่เลือกก็จะไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนคุณอิงเขาย้ำแบบนี้
เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอาการติดเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าคนที่เราไปมีสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเขาเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่สามจะเป็นเยอรมัน คนเยอรมัน ใช่ เขาแบบเอาง่ายๆคือส่วนใหญ่คนไทยที่ติดก็คือเป็นมีเพศสัมพันธ์กับเขาอะ อ่าแต่ว่าอันเนี้ยคืออย่างรายที่ห้าเนี่ยคุณอนุทินเขาบอกว่าดูจากสภาพแผลแล้วเนี่ยก็คือว่ามันไม่ใช่เพิ่งเกิดตอนที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยใช่เขาเดินทางเข้ามาเนี่ยเราไม่
แต่ขณะเดียวกันที่เราจะต้องตกใจมากกว่าฝีดาดลิงคือค่าไฟ

บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคุณแม่กอดคอกันเลยนะสี่เจ้า
คือค่าไฟวันนี้ สี่จุดเจ็ดสอง บาท
สั่งค่าไฟฟ้าผันแปรเขาบอกว่าถ้าสมมุติจะนับกันจริงจริงอะ
สูงขึ้นเนี่ยตั้งแต่เรามีไฟฟ้ากันมาเนี่ย
บางคนเทียบว่าสูงขึ้นหลากหลาย
หลักเกือบร้อยหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป

กันยายนแน่นอน

สำนักงานการไฟฟ้านะฮะฝ่ายผลิตเนี่ย
คือปรับระลอกแรกก่อนสามเดือนก่อน
โดยมีข้อความระบุว่าสร้างสมดุลผู้ใช้ไฟฟ้านะฮะกับกฟผเนี่ย
ปรับค่าเพิ่มไฟฟ้าผันแปรอีกหกสิบแปดสตางค์

เพราะฉะนั้นเนี่ยขอปรับเป็น หกสิบแปดจุดหกหก สตางค์ต่อหน่วย

เกือบเก้าสิบสี่สตางค์ต่อหน่วยนะฮะ
เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้คุณ
เราพูดอย่างนี้มันก็จะงงว่าไอ้ที่ขึ้นเกือบสี่บาทกว่าครับ
แล้วดูออนไลน์ว่าเราใช้ไฟไปกี่หน่วย มีกี่หน่วยอืม
เราใช้ไปกี่หน่วยปุ๊บเอาไปคูณด้วย
สี่จุดเจ็ดสอง สมมุติเราใช้ไปห้าร้อยหน่วยนั่นแหละคือค่าไฟที่คุณจะต้องจ่าย
มันจะมีภาษีอีกถูกต้องไหมคะมันจะมีภาษีอีกทุกสิ่งทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเมื่อก่อนเราไล่กันมาเลยเนี่ยจากสามบาทกว่า
ตอนนี้มันเกือบห้าบาทจริงจริง อันนี้คือภาระที่ทุกคนจะต้องได้ใช้
เขาถามว่าไอ้ค่าเอฟทีเนี่ยมันจะขึ้นอีกนานแค่ไหน
มันขึ้นไปเรื่อยเขาให้เหตุผลว่าอะไรที่ผ่านมาเนี่ยแบกรับเยอะพอสมควร
เพราะเนื่องจากค่าพลังงานของโลกมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ค่า เอฟ ที เนี่ยกันยายนถึงธันวาคม
มันจะเพิ่มสูงเป็นสองร้อยสามสิบหกสตางค์จุดสองร้อยสามสิบหกจุดเก้าเจ็ดสตางค์ต่อหน่วย
ไม่รวมที่กรฟภเนี่ยรับภาระต้นทุนแทนผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ย
ประมาณตอนนี้นะเขาบอกรับอยู่ แปดหมื่นสามพัน ล้าน
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังว่ามันจะส่งผลยังไงกับกระทบใส่พวกเราบ้าง
นะฮะ

เพียงหกสิบแปดสตางค์หกสิบแปดกับหกสิบเก้าสตางค์ต่อหน่วยเนี่ย
เขาบอกว่าสาเหตุหลักที่อยากจะทำความเข้าใจกับประชาชนทุกคนเลย
คือสัดส่วนการใช้ก๊าซธรรมชาติอืม
ที่เป็นก๊าซเหลวเนี่ยในตลาดเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น
จริงแล้วก๊าซธรรมชาติของประเทศไทยมีนะในอ่าวไทย

เพราะว่าของประเทศไทยรู้สึกว่าเขามีคำตอบออกมาเหมือนกันว่า
มันยังไม่รู้ว่าใครจะได้สัมประธาน อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องไปซื้อไอ้ก๊าซธรรมชาติเนี่ย
มาจากพม่าบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่
ซึ่งวันนี้ทดแทนก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยแล้วก็พม่าที่ปริมาณลดลง

นะฮะขนาดเดียวกันเนี่ยต้องยอมรับว่ารัสเซียยูเครนเนี่ย
มันส่งผลกระทบต่อทั่วโลกเลย
ความไม่แน่นอนของแหล่งก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยแล้วก็พม่าเนี่ย
ทำให้กกพนะฮะหรือการไฟฟ้าการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาต้องเตรียมพร้อมเพื่อใช้เชื้อเพลิงสำรอง
น้ำมันเตาน้ำมันดีเซลแล้วก็เชื้อเพลิงประเภทอื่นถ่านหินเอ่ย
หรือถ้าสมมุติเรารู้จริงเนี่ยเราจะเริ่มเห็นไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานน้ำ
หรือพลังงานทดแทนต่างต่างเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่า
สิ่งหนึ่งที่เราเรากำลังเผชิญกันอยู่คือ
การขาดแคลนก๊าซธรรมชาติพอสมควร
สี่เดือนค่ะกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา สี่เดือนก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากธันวา
ปีหกหกเรามาดูซิว่าค่าไฟเราจะเป็นยังไง ค่ะ
พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นนะคุณผู้ชมค่ะ พรุ่งนี้กลุ่ม
ก็คือดีเซลยังเท่าเดิมอยู่ค่ะดีเซลยังเท่าเดิมอยู่ถูกต้อง แต่ว่าก็ก็ผันผันแปรจากทางแบบตลาดโลกนะคะ แต่ฝนตกนะ
เพราะว่าตลาดโลกตอนนี้ราคาน้ำมันเขาลงแต่ของเราพรุ่งนี้ขึ้น
ทองขึ้นนี่วันนี้ทองขึ้นใช่ไหมล่ะทองขึ้นน้ำมันก็มีโอกาสขึ้นด้วยแหละ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของมอสคลองขวาง
ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาก็มีประเด็นข่าวขึ้นมานะครับบอกว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่ง
นะครับก็คือไปที่เป็นเหมือนกับบ้านพักแห่งหนึ่งซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็รัวปืนเข้าไปอะลองดูตามภาพนี้นะฮะ นี่ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็คือคนที่ไปยิงเนี่ยนะครับชื่อว่าในมีนภาระสิงห์นะฮะหรือว่ามอสคลองขวางครับอายุยี่สิบห้าปี ไปก่อเหตุนะฮะ
ชีวิตปืนเนี่ยยิงถล่มบ้านของทางฝั่งของนางสาววันวิสา นะครับ อายุสามสิบปี และนี่คือบุ๊กนะฮะก็คือเป็นเพื่อนของทางฝั่ง คุณวันวิสาเขาซึ่งอยู่ในบ้าน
เนี่ยนะครับ คือเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับประเด็นมันก็คือว่ามอสกับกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะก็คือกลุ่มเพื่อนทั้งหลายเนี่ยตอนแรกก็เป็นเพื่อนสนิทกัน วันดีคืนดีเนี่ยมอสเนี่ยนะฮะไปหักเขา
ลักษณะก็คือหนึ่งนะครับคือเวลาที่เขาเปียร์แชร์กันเนี่ยทางฝั่งของมอสเองเนี่ยนะครับก็พยายามจะเปียร์เหมือนกันแต่เปียร์ไม่ได้
พอเปียไม่ได้เนี่ยก็ด่าทางเท้าแชร์ว่าไปโกงแล้วไปรวมหัวกับเพื่อนตัวเองเนี่ยโกงแชร์คือทำไมเขาถึงไม่ได้ นะ
สองก็คือมีหมาเนี่ยนะฮะไปกัดหน้าของเพื่อนหมาของของมอสเนี่ยนะฮะไปกัดหน้าของเพื่อน เนี่ยนะคือกัสนั่นกัสเห็นไหมกัสนั่นน่ะข้างบนนั่นน่ะนะฮะเจ้าของบ้านแล้วก็บุ๊กเนี่ยในผู้บาดเจ็บเห็นไหม
ต่างคนต่างข่มขู่ว่ามึงจะอย่างนู้นมึงจะอย่างนี้ต่างนานา
พอไปถึงเสร็จปุ๊บปรากฏว่า มอสเองไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ
กัสออกมาเห็นบุ๊กเดินตามมาก็ควักปืนแล้วยิงใส่เลย
สุดท้ายไปโดนบุ๊กเนี่ยแหละฮะล้มลงในบ้านนะครับ
ทางฝั่งของแฟนของกัสเขาก็ต้องพยายามลากจูงกันเข้าไปในบ้านนะฮะ

ล่าสุด เมื่อประมาณสักบ่ายโมงที่ผ่านมาหรือบ่ายสองโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
บุ๊กเสียชีวิตแล้ว เพิ่งจะเสียชีวิตเลยนะฮะ อืม
คือถูกยิงเข้าไปทั้งหมดสามนัดนะครับ จุดสำคัญคือเข้าที่ท้ายทอยตรงคอ นะฮะ
อีกจุดหนึ่งเนี่ยเข้าที่หัวเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งน่าจะเป็นลำตัวหรือสักอย่างหรือแขนสักอย่างเนี่ยแหละฮะ
ล่าสุดเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ คือ ส่วนทางด้านของมอสล่าสุดก็ถูกจับเหมือนกัน นะฮะ
ถูกจับเรียบร้อยนะครับมอสก็ให้ปากคำเลยบอกว่าเขาเป็นคนท้าผมก่อน
เขาเคยเอาปืนมาจ่อหัวผมก่อนคือในบุ๊กเนี่ยเคยเอาปืนมาจ่อหัวผมก่อน
ครั้งนี้ผมก็เลยเหมือนกับมาเอาคืน อ่า แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าตอนที่เขาไปถึงที่บ้านหลังนี้เนี่ย
ตัวเขาเองเนี่ยนะไม่รู้มีคนอยู่ในบ้านหรอกเพราะเขาบอกเขาไปเปิดประตูแล้วประตูมันล็อก
ก็เลยคิดว่าไม่มีคนอยู่ก็เลยยิงปืนมั่วซั่วเข้าไป ซึ่งต่างจากทางฝั่งของกัส
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านบอกกัสบอกเลยบอกว่าไม่ใช่เพราะกัสเปิดประตูออกมาแล้ว
แล้วก็เห็นด้วยเขาก็เห็นด้วยว่าทางมอสก็เห็นด้วยว่ากัสอยู่ในบ้าน
แล้วก็ยังเห็นบุ๊กเดินตามมาด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ทางมอสก็ชักปืนแล้วยิงใส่เลยบอกจะไปแค่เปิดประตูได้ยังไงอืม
เนี่ยนะฮะแล้วก็ทางฝั่งบนบ้านของทางกัสเองเนี่ย
มีลูกสาวกัสอายุเจ็ดขวบอีกหนึ่งคนอยู่ด้วยนะอืม
ในบ้านมีทั้งหมดหกคน ถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่ง
ล่าสุดนี่เสียชีวิตแล้วนะอืมเนี่ยคนนี้ฮะก็คือบุ๊กเนี่ยแหละครับ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดขึ้นนะครับส่วนทางฝั่งของเอ่อ
ตอนนี้ที่กำลังเป็นประเด็นนะฮะเพราะว่าก็หลายคนก็เพื่อนก็บอกว่า
ตัวมอสเองเนี่ย เป็นคนที่ชอบพกปืนไปไหนมาไหนตลอดเวลา
กำลังเป็นประเด็นเนี่ยว่ากินยาเสพติดที่แบบลิ้น
กินแล้วเป็นสีฟ้า ล่าสุดเนี่ยจ่าพิ
ของจ่าพิชิต เนี่ยครับ
แต่ผมดูแล้วมันดูแล้วมันเจตนาเพราะว่าเขาไปกันทั้งหมดสี่คนนะ
แล้วก็ไปก่อเหตุหลังจากนั้นก็หนีกันไป ตำรวจรวบได้หมดแล้วนะฮะ
อีกคนผมจำชื่อไม่ได้มีไหมเรามีไหม อืม เนี่ยนะครับคือทั้งหมดสี่คน
ที่ไปก่อเหตุอะโอเค ไปหาปืนจากไหนวะน้อย ก็นี่ไง
ปืนพกกันแบบคือ คือเอาจริงนะคือผมทำไอ้เรื่องยิง
ยิงยิงกันเนี่ยช่วงเนี้ยผมจะทำเรื่องเนี้ยบ่อยมาก คือจริงจริง
ผมต้องการจะให้ให้ให้แบบสังคมมาเห็นด้วยว่า เออ
ปืนเนี่ยมันหาง่ายเหลือเกิน เห็นไหมว่าการทำเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย
มีเรื่องของการที่เอาปืนมายิงกันตลอด อืม อืม ใช่ค่ะ เอาแล้วมันมาจากไหน
หมายความว่ามันเป็นปืนประดิษฐ์หรือปืน ที่แบบ คือบางคนก็ไปซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต
อืมบางคนมันก็ไปซื้อกับมันหาง่ายมากอะ ปืนเอ่ยยาเสพติดเอ่ย
พ่อแทงลูกข่มขืนลูกเลี้ยงคือยาเสพติดทั้งนั้น
เอาขั้นแบบไปซุกไว้ในบ่อเกอะแล้วไม่เห็นเหรอ
คือมันเยอะมากค่ะฆ่าปู่ฮะ
ยาเสพติดทั้งนั้นเลย ปืนเนี่ยก็หากันง่าย อืม
ปืนที่เราเห็นจากบนร้านทองนี่มีทุกวัน

ยาเสพติดพนันออนไลน์อืม

มันมันเยอะมากจริงอะมันเยอะมากจริง
ต้องบอกว่าร้านค้าเนี่ยเขาเริ่มลงทะเบียนกันวันนี้เป็นวันแรกแล้วนะคะ
โดยจากข้อมูลสะสมมีผู้ประกอบการร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วม เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบสาม ร้านค้า
ถ้าแบ่งก็คือเป็นผู้ประกอบการร้านค้ารายเดิมเนี่ยค่ะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ร้าน
แล้วก็มีผู้ประกอบการร้านค้ารายใหม่อีก สองพันหกร้อยยี่สิบสาม ร้าน
ซึ่งผู้ประกอบการร้านค้าที่มีคุณสมบัติ
เป็นไปตามเงื่อนไขต่างที่โครงการกำหนด
แล้วก็สนใจจะเข้าร่วมโครงการระยะที่ห้า
สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้นะคะ
ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันอย่างต่อเนื่อง
กว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะปิดรับสมัครค่ะ
โดยผู้ประกอบการร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการระยะที่สี่

อันนี้คุณสามารถที่จะกดยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการระยะที่ห้า
ทางแอปพลิเคชันถุงเงินได้ทันทีเลยนะคะ
ส่วนผู้ประกอบการร้านค้าที่เคยเข้าร่วมมาตรการหรือว่าโครงการอื่นของรัฐ
หรือว่าคุณเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการต่างเลยเนี่ย
หรือว่าจะติดต่อลงทะเบียนที่สาขา
แล้วก็จุดรับลงทะเบียนของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
เพื่อที่จะดำเนินการเปิดแอปพลิเคชันถุงเงินต่อไปก็ได้นะคะ
ส่วนผู้ประกอบการร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
ที่เข้าร่วมโครงการระยะที่ห้าแล้วนะคะ
แล้วก็ประสงค์ว่าคุณเนี่ยจะขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม

ก็คือสามารถที่จะสมัครผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน
ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา

โครงการระยะที่ห้าได้เพียงรายเดียวนะคะ
ส่วนสำหรับประชาชนล่ะที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการ

ก็จะเปิดให้เริ่มลงทะเบียนวันแรกในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะ
เวลาหกนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวัน
ทีนี้เนี่ยประชาชนคนไหนก็แล้วแต่
ที่เคยใช้สิทธิ์โครงการในระยะที่สี่มาแล้ว
คุณสามารถกดยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังได้เลย
แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้แล้วคุณอยากจะใช้สิทธิ์เนี่ยนะคะ
ก็คือลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป่าตัง
ทีนี้ประชาชนที่จะได้รับสิทธิ์โครงการระยะที่ห้า
ตอนนี้จำนวนไม่เกิน ยี่สิบหกล้านห้าแสนคน
คุณก็จะได้รับการสนับสนุนวงเงินเรื่องของค่าอาหารนะเครื่องดื่ม
สินค้าทั่วไปจะบริการนวดก็ได้สปาทำผมทำเล็บ

ตามที่กระทรวงการคลังเขากำหนดออกมาจากภาครัฐในอัตรา ห้าสิบ
ก็คือไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันแล้วก็ไม่เกินแปดร้อยบาทต่อคน
ตั้งแต่หนึ่งกันยายนจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมค่ะ
โดยสามารถที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรก สิบสี่ กันยายนค่ะ
นั่นแหละก็ต้องใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสใหม่
เดี๋ยวก็เขาเปิดให้ลงทะเบียนแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็ไปลงทะเบียนกัน
จะได้เริ่มใช้กันนะคะ ใช้ได้แค่สิบสี่วันนะคะ

ก็ยังโอเคนะจริงมันก็ยังกระตุ้นเศรษฐกิจอะ
แต่คนนี้ร้านค้ามันจะไม่ค่อยรับกันแล้ว
มีลงทะเบียนร้านค้าเนี่ย เขาก็บอกเขาก็
ทางรัฐบาลเขายืนยันว่ามีคนลงทะเบียนเพิ่มนะแม่
แต่ก็แบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นร้านแบบ
ร้านของคุณเป็นแบบสาขาเยอะอะไรอย่างนี้เขารับแน่
แบบว่าร้านร้านข่าวสั่งตามสั่งอะไรอย่างนี้

แต่นี่มีแบบว่าแพลตฟอร์มของออนไลน์

คุณผู้ชมเริ่มแจ้งมาแต่ละพื้นที่มีฝนตกลงมาเยอะแล้วค่ะแม่
ตอนนี้มีพายุเข้าอย่างเต็มรูปแบบถูกต้องไหม

เขาบอกเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไปจะเริ่มหนัก

ก่อนที่ฝนมันจะตกอะ เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ ค่ะ ครับ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
อ่านะครับไปดูกรณีของแม่เท่าวัยหกสิบหกนะครับ
ถูกงูเห่าพ่นพิษที่ตา แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็เขาบอกเลยบอกว่าอย่าไปจับงูเองนะบางทีมันมีอันตรายเพราะงูมันพ่นพิษได้
อืมนะครับคือจากกรณีที่แม่เท่าคนหนึ่งครับวัยหกสิบหกปีนะฮะ
เป็นชาวจังหวัดชนบุรีไปช่วยเหลือลูกสาวนะครับ
ที่เจองูนั้นเลื้อยเข้าบ้านและเป็นงูเห่า ก่อนที่จะถูกพิษงูเห่านั้น
พ่นใส่ตานะครับแพทย์เองก็ทำการล้างตาด้วยน้ำเกลือนะครับ
พร้อมให้ยาระงับปวดแล้วก็เตือนนะครับว่าอย่าจับงูเองนะ
เพราะมันเกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้
ล่าสุดเลยครับนายนพพรหอมทับคางครับอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลนาป่า
บอกว่าขณะที่ตนเองนั้นนอนกลางวันมีงูเห่าเนี่ยมันเลื้อยเข้ามาในห้อง
จึงร้องให้แม่เนี่ยช่วยด้วยแม่เนี่ยมาถึงแม่ก็เอาไม้เขีย
เพื่อจะไปจับงูสุดท้ายงูเนี่ยนะมันพ่นพิษใส่ตาครับต้องรีบนำ
ตัวแม่เนี่ยส่งโรงพยาบาลชนบุรีหลังรับแจ้งแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตะบนนาป่าก็เลยไปช่วยจับงูที่ซุกอยู่ในข้างตู้เสื้อผ้า
โดยอยากฝากเตือนประชาชนนี่เห็นไหมงูนี่ นี่ เนี่ยนะฮะ อืม
ลองดูลองดูสิ นี่เขาต้องใส่แว่นเข้าไปอย่างนี้เขากันพ่นใส่
ให้แจ้งผู้เชี่ยวชาญด้านการจับงูไม่งั้นเนี่ยงูมันอาจจะพ่นพิษใส่ตาได้
นี่เห็นไหม คือวิธีปฐมพยาบาลงูเห่าพ่นพิษใส่ตาคือห้ามขยี้ตาเด็ดขาด
ล้างด้วยน้ำสะอาดหรือว่าน้ำเกลือทันทีแล้วก็พบแพทย์ให้เร็วที่สุด
ระยะพ่นพิษอย่างแม่นยำหนึ่งถึงสองเมตรโอ้โหไกลมากนะใช่
เพราะอันนั้นนะคะอยู่ใต้โต๊ะนะคะแล้วเขียไม้เข้าไปแล้วอะ
ยังพ่นใส่ตาเลย หนูเลย ขนาดเนี้ยพี่นั่งอยู่นี่กับรถเมย์เนี่ย
เนี่ยสองเมตรได้ไหม ถึงค่ะสองเมตรเนี่ย ประมาณเนี้ย อันนี้กล้องตัดมาดูนะ
จะเห็นได้ เออเนี้ยเนี้ยจากเนี้ยถึงนู่นอะ ได้ไหม
เมรถเมย์ก็ถึง ถึงพี่มดประมาณเมตรหนึ่ง สองเมตรประมาณเนี้ย
นี่พ่นพ่นขนาดนี้ดูดิฮะ คือทีนี้ทางฝั่งของลูกสาวผู้บาดเจ็บก็บอกว่า
คือหลังจากที่แม่เนี่ยถูกพิษพ่นใส่ตาก็เลยรีบเอาน้ำเปล่าเนี่ย
ล้างตาให้กับแม่แล้วก็เอาน้ำเกลือเนี่ยนะที่มีอยู่มาล้างตาให้อีกรอบ
เพื่อประถมพยาบาลเบื้องต้นหลังจากนั้นก็รีบพาส่งโรงพยาบาลชลบุรี
ตอนนี้แม่ได้รับการรักษาจากหมอเรียบร้อยนะฮะตนเองอยากฝากเตือนผู้ที่พบเห็นงูเข้าบ้าน
ว่าจะงูพิษหรือไม่มีพิษระวังอย่าไปจับเองหรืออย่าเอาไม้ไปเขียไล่
เพราะมันอาจจะเกิดอันตรายได้ฟังเสียงลูกสาวหน่อยฮะ
ตอนแรกพอเรียกแม่มาปุ๊บแกก็เนี่ยแหละ หาไม้เลย อ่า
กะจะมากะจะมาไล่มันออกแต่ก็ใส่บูทใช่เพราะแก

เนี่ยดูสิ เออพ่นไกลมากเลยอะ อันตรายนะ
แบบเร็วมากคุณแม่ น้องจำเรื่องตะภาพสีทองได้ไหม

เมื่อก่อนเด็กมันมีขาย

หรือยังไง แต่อันนี้บ้านไหนอะตากผ้า

ว่าวันนี้ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย คุณดู
ไม่มีเดี๋ยวจะรู้จักหรือไม่เคยมีเห็นเลย หมี หมี อย่างนี้เหรอ เห็นมันท้องทองนะ
แต่อันนี้คงไปเจอตามแหล่งน้ำธรรมชาติก็โอเคละ จริง
เขาบอกว่าคนก็จุดทูบจุดเทียนขอโชคขอลาบจากตภาพสีทอง
ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ในตู้กระจกหน้าบ้านเนี่ยหลังจากที่มีคนถูกหวยมาแล้ว
สามงวดตะภาพตัวเนี้ยนะฮะดูจริงจริงแล้วเนี่ย
เราพูดถึงแบบว่าสัตว์เลี้ยงอะเนาะสวยสวยงามสุดแปลกประหลาด
แล้วก็ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อนเขาบอกอย่างนี้แต่โอเคสีทองมีแองจี้แต่เป็นลายลายอย่างนี้ไม่เคยเห็นว่ะ
นี่พูดจริงเลยที่เห็นเป็นเป็นลายอย่างเงี้ไม่เห็นแต่แบบตัวเป็นสีทองเลยเคยเห็น
นั่น ทูบมาแล้วทูบแล้วก็มีการส่องเลข
ทุกวันอยู่แล้วล่ะก็จะแบบด้วยวิถีชาวบ้านของเขาก็จะไปหาปลามาทำอาหารเนี่ยแหละ
ซึ่งแต่ละวันเนี่ยจะจับปลาได้มากน้อยก็แล้วแต่แต่ครั้งเนี้ย
ในชีวิตเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนว่าถ้าผ้าเป็นสีนี้
จึงนำมาเลี้ยงเอาไว้โดยใส่ไว้ในตู้กระจกนะฮะแล้วก็ให้อาหารแบบเป็นเนื้อสด
จากนั้นชาวบ้านที่ทราบก็เดินทางมาจุดทูบจุดเทียนขอโชคขอลาบเป็นกันเป็นจำนวนมาก
หลังมีคนในหมู่บ้านเนี่ยถูกหวยจากเลขตะภาพสีทองมาแล้วสามงวดติด
งวดนี้ชาวบ้านก็มาแห่ขอโชคขอราบกันอีกซึ่งเลขที่ได้ก็คือ
เพราะตัวเลขเนี่ยจะขึ้นมาเขาถามว่าแล้วไปเอามาจากไหนอ๋อเวลานางส่องก็จะเห็นตัวเลขนี่
เขาบอกตัวเลขจะขึ้นมาหลังกระดองว่ะ โอ้แต่ให้ถูกมาสามงวด
ก็เลยไปซื้อหวยตามตภาพสีทองเขาว่าอย่างนั้น
ไหนหกเจ็ดสามมีเสียงป้าไหม
ไม่มีเสียงแต่เราดูไม่ออกเนอะพี่ เนี่ยเลข ฉันดูไม่ออก
เออใช่ใช่ ไหนหกเจ็ดสาม ข้างบนซ้ายข้างบนเห็นไหมพี่ตรงกลางกระดอง

หกเออหก หนูเห็นหกนะแต่เจ็ดอยู่ที่ไหนเพราะเจ็ดอยู่ขวา

เหมือนเกมจับผิดเลยเนอะ นั่นน่ะสิ

แต่ที่เป็นลายอย่างนี้ไม่เคยเห็นนะแองจี้เอาตรง
เมื่อกี้คนส่งมาอายุทยาฝนเริ่มตกแล้ว
นครมันไม่ได้เหรอ ไม่เห็นจะได้เลย
แกจะมาขอฉันฉันไม่เห็นจะเคยได้เลยเดี๋ยวนี้
หรือแม่นี่หรือเปล่าแม่ไม่ศรัทธาหรือเปล่า

เราต้องทำมาหากินถึงจะได้เงินถูกไหม
แต่งวดแล้วแม่ก็ถูกออกบอกถูกนะ
ฉันไม่เชื่อ ถ้าสมมติคนให้หวยถูกก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้วล่ะ เราไม่มีโชคด้านนี้

เธอเข้าทรงแล้วก็ใส่ให้คนใส่ซองมากราบไหว้ฉันดีกว่าถูกไหมล่ะ
เออเมื่อกี้ตะภาพสีทองใช่ไหมคะ
หลักกิโลเมตรเข้ามานะพี่นะ
คือหยุดไม่อยู่จริงแม้กระทั่งถูก
มีคนแบบว่าลอบเผาไปแล้วเรียบร้อยเมื่องวดที่แล้ว
อันนี้มาใหม่ค่ะมีจำลองมาเลยด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าหลังจากที่เพลิงหมาแงนของหลักกิโลเมตร
เขตพื้นที่บ้านหนองหินบ้านนา
จังหวัดสุรินเนี่ยนะคะถูกมือดีลอบเผาไปเมื่องวดที่ผ่านมา
ทำเอาบรรดานักเสี่ยงโชคโอ้โหต้องมองหาที่พึ่งอะค่ะ
เพื่อที่จะเสี่ยงโชคในวันที่สิบหกสิงหาคม
ก็เลยมีนักเสี่ยงโชคที่ทราบข่าวเนี่ยมีชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคาราแมะนะคะ
ก็เรียกว่าพากันนำหลักกิโลจำลองก่อสร้างขึ้นมาใหม่เลยเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนมาเสี่ยงโชคกัน
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปสำรวจในพื้นที่หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดสายศรีขอรภูมิรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
หลังจากทราบข่าวเนี่ยนะคะก็คือมีชาวบ้านเนี่ยพากันนำหลักกิโลเมตรจำลองมาตั้งเอาไว้บริเวณริมหนองน้ำอีสานเขียว
ซึ่งห่างจากหลักกิโลเมตรเดิมประมาณห้าสิบเมตร เนื่องจากว่าทางหลวงชนบทเนี่ยค่ะ
เขามีการสั่งรื้อไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ก็เกรงว่าพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาขอหวยเนี่ยจะเกิดอันตรายอืม
ก็เลยสั่งการให้รื้อออกไปจากพื้นที่ ทีนี้จากการสอบถามประชาชนรายหนึ่ง
เดินทางมาเลยนะคะจากลาดกระบังช่วงวันหยุดยาวนะคะ
ก็พากันมาเที่ยวงานแสงสีเสียงแล้วก็งานที่อำเภอเมืองสุรินทร์
หลังจากนั้นก็พากันมาดูหลักกิโลเมตรที่ถูกเผาแล้วก็มาดูหลักกิโลเมตรที่สร้างขึ้นมาใหม่ด้วย
เพื่อที่จะขอโชคลาภหน่อยงวดวันที่สิบหกสิงหาคม
พร้อมกับจุดทูบเทียนเพื่อขอโชคลาภนะคะ ในขณะที่จุดทูบ
ก็มาหยิบลูกปิงปองเสี่ยงโชคเขามีลูกปิงปองเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าได้เลขเป็นห้าเก้าหลังจากทูบไหม้หมดก็พบเลขอีกค่ะ
นี่หนึ่งสองสาม ห้าเก้าแล้วก็หนึ่งสองสาม ห้าเก้าเหรอ
หนึ่งห้าเก้าสองห้าเก้าอย่างเงี้ยเหรอ อ่า
ขึ้นมาไงคะพี่แล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือจะมีทูบ
ทูปที่มีตัวเลขเขาก็จุดกันเนี่ยจะมีคนเห็นเป็นเลขหนึ่งสองสามขึ้นมาอย่างนี้
นี่แหละค่ะ อีกหนึ่งเรื่อง อ่าโอเค
มีเรื่องเกี่ยวกับครูบาบุญชุ่มนะฮะครูบาบุญชุ่มเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า
มีการแชร์มากมายไม่ว่าจะเป็นในติ๊กต๊อกหรือในออนไลน์ก็มีการพูดถึงครูบาบุญชุ่ม
ในที่สุดแล้ววันนี้ครูบาบุญชุ่มเนี่ยนะฮะก็
เรียกได้ว่ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยล่าสุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้ารับครูบาบุญชุ่ม
เป็นพิสุอาภาษณ์ในพระบรมราชานุเคราะห์นะฮะเป็น
ขณะที่โลกโซเชียลเนี่ยก็พูดถึงกันอย่างมากเกี่ยวกับภาพของครูบาบุญชุ่มเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งนะจากอาศนะไปกราบไห้สามเณรน้อยเราจะเห็นใช่ไหมที่เราจะเห็นกันเนี่ย
เนื่องจากว่าอู้ครูบาบุญชุมบอกนิมิตเห็นเป็นสามเณรน้อยนั่นน่ะเป็นอะไรนะ
เจ้าแม่เจ้านางปลาบูทองเป็นผู้มีบุญญาธิการกลับชาติมาเกิด
เพราะอดีตชาติเป็นเจ้านางปลาบูทองกับชาติมาเกิดล่าสุดครับ
เพจรักเชียงตุงเขาโพสต์คลิปพระครูบาบุญชุ่มเนี่ย
ขณะที่เตรียมออกจากโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครแล้วคืออาการดีขึ้นแล้ว
ว่าวันนี้เป็นวันมงคลวันดีที่พระครูบาบุญชุ่มเนี่ย
หลังจากที่ออกจากถ้ำสามปีสามเดือนสามวันกลับมาอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
ด้วยความดูแลของในหลวงนะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ที่รับไว้เป็นพิสุอาภาษณ์ในพระบรมราชานุเคราะห์เนี่ย
ทำให้รู้สึกปลื้มปิติยินดีหาที่สุดไม่ได้นะครับ
ขอน้อมจิตน้อมก้าวขอพระองค์ทรงพระเจริญรู้สึกทราบซึ้ง
ในพระมหากรุณาธิคุณที่ดูแลพระครูบาบุญชุ่มที่ป่วยในครั้งนี้นะฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาแค่ระบุว่าเป็นหวัดไม่สบาย
แล้วก็บอกว่าครูบาบุญชุมเหนื่อยมาหลายวันนะฮะ
โดยเดินทางจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมาถึงกรุงเทพมหานคร
จริงเรามารักษาตัวตั้งแต่วันที่แปดสิงหาคม
ที่ผ่านมานะฮะจนวันนี้สิบห้าสิงหาคม
เขาบอกว่าครูบาบุญชุมเนี่ยมีรูปหารูปไม่ทันจริง
บัตรนี้ได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้ว

ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีเขาก็ว่าอย่างนั้นเนาะ
อันนี้ก็คืออัปเดตครูบาบุญชุ่มล่าสุด
โอเคนะครับพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมานะครับ
เมื่อวันแม่ที่ผ่านมาอีกหนึ่งข่าวที่
วงการบันเทิงก็ดีใจกับเขาคือน้องเวีย

มีทายาทเป็นผู้หญิงใช่ไหมแม่เขาหลุดเพศออกมา
หลุดออกมาว่าเป็นลูกสาวแน่นอน

แสดงความยินดีกับคุณเวียด้วยอายุอนามเนาะ
ก็สมควรจะมีครอบครัวแล้วเวียเป็นคนที่อยากจะมีครอบครัวมานานแล้วล่ะ
แต่ปรากฏล่าสุดแอคเคาน์ทวิตเตอร์รายหนึ่งฮะ
ได้โพสต์ข้อความระบุว่า
เอาหัวโขนเพจหมอมณินทาเรื่องท้องแบบนี้

เอาเรื่องท้องก่อนแต่งคลอดก่อนกำหนด

แล้วหมอพยาบาลมาเม้นต์กันทั้งนั้น
ตลาดล่างไม่ใช่สถานที่

งานนี้ก็เลยทำให้เกิดดราม่าสนั่นโลกออนไล

เฮ้ยมันเหมาะสมแล้วเหรอที่เอาเขามาเมาส์กันอะไรอย่างเงี้ย

ถูกก็คือวันนี้ก็คือหลังจากที่
คนก็แสดงความยินดีไปแล้วก็มีเรื่องดราม่า
เรื่องควรไม่ควรเขาจะท้องอะไรก็เรื่องของเขา
อะไรอย่างเงี้ก็ยินดีกับเขาไปอะไรอย่างเงี้ยคนก็ตั้งแต่
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันแม่มานะแม่โจรวันนี้
ล่าสุดก็คือสิ่งที่คนที่เอามาคอมเมนต์กลายเป็นว่าเป็นบุคลากรทาง
การแพทย์ อ๋อก็คือมาที่สมควรจะต้องเก็บความลับของคนไข้
หรือเป็นคนที่มองเห็นว่าความลับของคนไข้เนี่ย
สำคัญที่สุดตามจัญญาบันอะไรอย่างนี้ไม่ควรจะเปิดเผย
แต่เขาก็เหมือนวันนี้หลายคนก็มีเพจหนึ่ง
เขาเอามาลงให้ดูว่าแบบตึ้งเป็นอย่างนี้แต่
เราก็คือไม่อยากเอาภาพให้ดูเพราะมันอาจ มันก็อาจจะไม่
ไม่เหมาะเวลาเห็นข้อความบางอย่างค่ะซึ่งบางอันก็แรง
แบบว่าแบบอุ้ยแบบว่าน้ำยาดีจังเลยแบบอ่า ประกาศ
แต่ท้องวันแม่คลอดวันพ่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วทำไมอะ
แล้วยังไงอะ แล้วก็คนก็บอกว่าสมควรเหรอที่มันออกมาจาก
ใช่แล้วก็มาเมาส์กันใช่นั่นแหละค่ะวันนี้ก็เลยเกิดดราม่าถล่ม
ประเด็นนี้ขึ้นมาวันนี้อืม อะ ไปดูนี่ค่ะ

หลังจากคัมแบ็คในรอบ สิบห้า ปีสำหรับ Girls' Generation นะคะ
ก็ออกวางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ แปด สิงหาคม
แล้วก็มียอดขายสัปดาห์แรกนะคะในวันที่สิบสี่สิงหาคม
อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อย ก๊อปปี้ตามชาร์ตฮันทอร์
โดยอัลบั้มเต็มชุดที่ หก ของ Girls' Generation นะคะ
ซึ่งบันทึกได้ประมาณ เก้าหมื่นสองร้อย หลังจากเปิดตัวครั้งแรก

ที่เรียกว่ามียอดขายสูงสุดในชาร์ตฮันทอร์
สัปดาห์แรกที่ยอดขายอันดับที่ยี่สิบแปดค่ะ
สำหรับ Girls' Generation เนี่ยเป็นกลุ่มนักร้องหญิงประเทศเกาหลีใต้
ประกอบไปด้วยสมาชิกแปดคน

ก่อนหน้านี้มีเก้าคนนะคะ
ก็เรียกว่ากลับมาทวงบันลังตัวท็อปหลังจากคัมแบ็ค
ในรอบสิบห้าปีกันเลยทีเดียวอะค่ะ
ฉลองครบรอบการเดบิวต์สิบห้าปีของวงด้วย

เห็นไหมออกมาก็คือคนติดตามซื้อ
ยอดขายดีมากทีเดียว

เหมือนออกอัลบั้มอะไรมาอะไรอย่างนี้

แล้วแกก็มีโอกาสได้พูดถึงวิธีการดูแลผม

ปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง
ก็คือคุณนุ่นก็ยอมรับว่าคุณนุ่นนั้นสระผมแบบครึ่งหัว

ข้างหน้าอย่างเดียวคุณไอ้นุ่นนาวยาวไง

คือคุณคิดว่าผมยาวแล้วตัดแค่ครึ่งอย่างนี้ฮะ

เขาสระครึ่งหัวนี้ลงมา

เพราะว่าผมเขายาวแล้วมันแห้งช้าพี่
เขาก็บอกว่าเหมือนเอาตรงแบบกว่าจะรอให้ผมแห้งก็ไม่หลับ
ใช่ไหมประมาณอะไรอย่างนั้นแล้วก็ใส่วิกหรืออะไรสักอย่างอะ

แต่เมื่อก่อนจะชอบสระผมครึ่งหนึ่ง

จะใส่ใส่สเปรย์ค่อนข้างเยอะ

แล้วก็

เนี่ย แค่แค่เนี้ยแค่เนี้ย สักแค่ครึ่งหน้า

หรือว่าเวลาเรา อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาเราเล่น พีเรียดอ๋อใส่วิกเหรอ ใช่ใช่

ถ้าเป็นหน้าม้าก็คงสระแต่หน้าม้า

แค่นี้ ไม่ไม่
อย่างนี้ลงมา ตรงนี้แล้วก็แบบ โอ้เนาะ

บางทีใส่วิกใส่วิกก็จะใส่แค่ครึ่งหนึ่งไงมันจะมีวิกแบบใส่ครึ่งหนึ่ง
แล้วข้างหน้าโดนสเปรย์เยอะก็เลยสักแค่ข้างหน้า
สระแค่ข้างหน้าไม่ใช่ไม่ใช่ครึ่งไม่ใช่ครึ่งล่างแต่สระครึ่งหน้านี่ อีกครึ่ง
อีกครึ่งก็จะไม่คันใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ตอนนี้เขาสระทั้งหัวแล้วเพราะเขาใช้ไรโอ
ปิดผมขาวแล้วเปลี่ยนสีผม อยู่ข้างหน้านี่เลย
ผมนางยาวเหรอ ผมยาวตลอด ไม่
ไม่ไปให้ร้านก็สระไม่เอาชอบสระเอง
ชอบสระผมเองบางทีก็สระครึ่งหัว

และที่ตอนที่เขาเล่นเรื่องนั้นน่ะ
แล้วเขาไปนั่งอยู่แล้วเขาเหมือนมีคนเข้าไปอยู่ในร่างเขาอะ

เสร็จแล้วปุ๊บนางก็บอกว่ามีคนเดินล่ามโซ่มาไง

เดี๋ยวนะไปหามดดำดิฮะ

นางก็ผลิตภัณฑ์ของนางไงขายของไงเนาะ

คือแบบละครพีเรียสมันถ่ายนานอะไรอย่างเงี้ย
นางก็บอกหูพี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า
ตัวละครมีตัวตนจริง

กลิ่นได้กลิ่นแบบดอกไม้ไทย
วันดีคืนดีก็มีคนเดินล่ามโซ่อะไรอย่างเงี้ย
คุณไอ้นุ่นบอกว่าโอเคละครทั่วไปที่นางเล่นก็เยอะอยู่แล้วอะ
นางบอกว่าแต่ละครพีเรียสเวลามันถ่ายที่โอ้โหมันถ่าย แต่งตัวด้วยค่ะนาน
แล้วพิศวาสตอนนั้นถ่ายแบบแต่ก็พลิกชีวิตนางเลยนะพิศวาสอะพลิกจริง ๆนะ แต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างฮะ อืม โอ้เสียงฟ้าร้อง
นางงามมิสมาเลเซีย วันนี้ผันตัวสู่เจ้าแม่หนังบู๊แล้วก็เป็นผู้ผลิตภาพยนตร์ด้วยล่าสุด มีรายงานว่ามิเชลโยนะครับ
โดยพิธีนี้มอบขึ้นเมื่อวานนี้ครับที่โรงละครในฮอลลีวูด
เมื่อก่อนนางเล่นหนังฮ่องกงหลายเรื่องเนาะ

พวกหนังกำลังภายในนางเล่นด้วยป่ะ อืมเล่นเขาก็ชอบเล่นคู่
กับอ่า มิเชลอยู่กับอีกคนชื่ออะไรนะคะจางชื่อยี่ อืม จางชี่ยี่
เจ้าเวยเหรอ เจ้าเวยคนหนึ่ง สวยมาก อืม อะไป
ชาลี คุณแน็กชาลีค่ะเขาดีใจมากๆเขาเจอกิ๊บติด
ผมรูปโปรดงานนี้เขาเลยเหมายกแผงมาเลย
คือคนนี้นี่เป็นแบบว่ามีเรื่องให้เราเห็นกันได้อยู่บ่อยนะคะ
สำหรับแน็กชาลีจนตอนนี้เรียกว่าขึ้นแท่นเป็นบุคคลสุดติด
ที่เรียกว่าสามารถสร้างความตะลึง
แล้วก็เรียกรอยยิ้มจากคนดูได้ในเวลาเดียวกันพี่เห็นไหม

ล่าสุดคุณขาเขามีการเผยคลิปอวดกิ๊บติดผมอันใหม่พร้อมระบุบอกว่า

เขาบอกว่ามีลุงมาขายฉันก็ซื้อสี่ห้าห้าห้าห้าห้า

นานจะได้ใช้ของปลอมกับเขาบ้าง
ตกกะปิหยิบแต่ของจริงมาแปะงานนี้ทำเอาแฟนเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลยดูสิ

เขาเป็นคนหล่อ จมูกจมูกอะไรจมูก
จมูกตาเตอดูสิครบหมดเลยอะจริง
แต่ตอนนี้มันไม่ดูแลตัวเองปล่อยตัวเอง

บทถ้าสมมุติดูแลตัวเองมันเป็นผู้ชายที่หล่อคนหนึ่งเลยนะ

คนก็ไปขอหวยกันอย่างเงี้เหมือนคนไปขอหวยขอหวยอะ

ขอหวยหน้าบ้านมีต้นโพคิดถึงต้นโพตามตามตามเนี่ยลุงโชคชัยสี่เนี่ย เออเออ
มันก็ไปสร้างบ้านต้นไม้มันบอกว่าก็เห็นคนอื่นเขาสร้าง
แล้วก็สร้างซ่วมให้เจ้าที่ด้วยติดแอร์เจ้าที่ด้วย

แล้วตัวเองก็เข้าไปอยู่กับเจ้าที่บอกไม่เห็นจะมีเจ้าที่ออกมาหลอกมันเลย

เขาทำคอนเทนต์ทุกครั้งแล้วดูแล้วยิ้มอะในในอินสตาแกรมเขาอะ
ของมันจริงจริง เหมือนเมื่อก่อนชุดแน็กแน็กแน็กไปไปไปไปไหว้ ก็คือเป็นอย่างนี้จริง
มันบ้าบ้าบ่อทำไมถึงไม่คุยอะฮะ

ไม่รับวันนี้รับอีกสองชั่วโมงไม่รับอะไรอย่างเงี้ย อ่า ให้เขามาจับงูที่บ้านพี่
ก็ไม่ต้องถ้ากันเดี๋ยวมันก็มาบางทีมันก็ยังมานะแต่ก็คือเดี๋ยวมันรับเนี่ย
เดี๋ยวสองชั่วโมงนี้รับแล้วแต่ถ้าสมมุติมันมี เงินอยู่อย่างเงี้ย
ผมว่าไม่รับดีกว่าครับผมไม่อยากจะออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย
คือเหตุผลของมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนมนุษย์มนาเขาอะเนี่ยบ้านนี้นี่
เนี่ย นี่คือเจ้าที่ศาลเจ้าที่ อ๋อบ้านเสาเดียวด้วย อันนี้หนูเคยเห็นเขาขึ้นไปอยู่
ปีนขึ้นไป อันนี้สักพักนึงแล้วนะ หนูเห็นแจ็คไปไง
เดี๋ยวได้โฆษณากันแล้วก็เอาสามคนเนาะกลับมาแบบว่าเหมือนแฟนฉัน
รียูเนียนอะไรอย่างเงี้ยอีแจ๊คเตรียมตัวไปถ่ายโฆษณาแล้ว แจ็คแน็กแล้วก็

รถคันนี้ผมไม่เคยยี่ห้อนี้ผมไม่เคยรู้จักอะ

น้ำหนักมันขึ้นเอาขึ้นเอาเขาจะปรับเงินมาละเขาจะปรับเงินมาละ จริงๆ อืม เอาไปคุณแจ๊สชวนชื่นไอ้พวกตอนนี้เสื้อวินเทจเนี่ยคนกลับมากันเยอะไอ้ไหม คนที่ซื้อ คนที่ซื้อหนักๆเลยครูคุณนายชมพู่อย่างเงี้ย อาจารย์เอกใดผมอย่างเงี้ย อาจารย์เอกใดผมเนี่ยเสื้อเห็นเห็นเสื้อที่แบบจับนิดนึงแล้วขาดไหม ผอมแล้ว เออ โอ้โหราคาแพงมากนะ ค่ะ
สุดคือห้าหกแสน จริงเสื้อฮาวายเนี่ยเราไม่รู้ไงเธอ จริงเหรอ
ที่พวกแบบว่าดาราใส่ใส่กันอะ

มีร้านมีร้านขายเสื้อร้านหนึ่งแถวสะพานควาย
ที่เป็นแบบเสื้อผ้าที่เป็นแบบเสื้อวินเทจเนี่ย
เคยไปถ่ายรายการหูยหลายแสนมาก
ซึ่งมันเป็นเสื้อเก่า
บางทีเราจับขึ้นมาต้องจับเบาเพราะมันอย่างเสื้อตัวเนี้ย
มีข่าวว่าแจ๊สซื้อไปล้านหนึ่งอะล้านห้าล้านห้าแต่จริงไม่ใช่
เขาบอกว่าจนกลายเป็นดราม่าเพราะหลายคนมองว่าเฮ้ยสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า
วันนี้คุณณสิพงศ์นะฮะอายุยี่สิบหกปีเนี่ย
เจ้าของร้านขายเสื้อวินเทจมือสองเปิดเผยว่าตนไลฟ์ขายเสื้อใน ไอ จี เนี่ยมีคนดูน้อยมากจนถึงตอนตีหนึ่งก็เริ่มคุยกับเพื่อนแนวประชดว่าวันนี้ขายยอดได้แปดล้านบาทแล้ว
เขาว่าอย่างนั้นจากนั้นพี่แจ๊สซึ่งก็รู้จักกันอยู่แล้วก็เข้ามาดูไลฟ์เลยแซวเล่นๆว่า วันนั้นพี่มาตลาดไม่เข้ามาหาผมเลยต้องแก้มือแล้วล่ะซื้อเสื้อผมสักตัวปิดยอดให้สักล้านสิคือก็เหมือนกับตอบโต้กันไปมาอย่างเงี้ยทางพี่แจ๊สปินตอบว่าเดี๋ยวพี่อุดหนุนเอามาหนึ่งตัวซึ่งปกติเนี่ย
เขาชอบอุดหนุนอยู่แล้วคือแจ๊สชอบใส่เสื้อ วงเสื้ออะไรอย่างเงี้ยชอบอยู่แล้วไง นะโดยเสื้อตัวเนี้ยเป็น pop art ตอนแรกขายอยู่ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย จะดูสิ เจ็ดพันห้าร้อย นะตัวนึงอะ ก็เลยลดให้เขาเหลือ สี่พันห้าร้อยอืมอืม อืม
แต่พี่แจ๊ดเห็นตนเนี่ยคุยเล่นในไลฟ์ก็บอกอยากให้ยอดล้านหนึ่งเลยพิมพ์ตอบไปว่าเอฟซื้อเสื้อในราคาหนึ่งล้านห้าแสน
ซึ่งจริงเสื้อไม่ถึงประมาณหลักพันสี่พันกว่าบาท
ซึ่งในเฟซบุ๊คก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะอืมเนาะ ซึ่งเนาะวินเทจแพงจริง

หรือพวกแบบว่าวงสมัยก่อนที่สมัยเราเด็กอะพวกนั้นแพงมากนะ
ที่บางตัวเขาไม่ได้ผลิตแล้วอย่างนี้พี่สกรีนแบบโลโก้เก่าตัวเก่า

เขาได้ดูนะแม่เพราะว่าตะเข็บมันจะไม่เหมือนเย็บสมัยนี้
เป็นตะเข็บเดี่ยวอะไรไม่รู้หนูนั่นเห็นเขา แล้ววันนั้นดารา
ในรุ่นรุ่นผมตอนนั้นที่ผมแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเขาจะใส่พวกเนี้ย
แล้วกางเกงแบบ หลุดตูดหน่อย กางเกงเดฟรัด
เขาเรียกเกงหลุดตูด แล้วใส่เสื้ออย่างเงี้ย

เต้นอย่างเงี้ยไหล่ยกเต้นอย่างเงี้ย
เต้นอย่างเงี้ยแล้วก็เด้าลมปุ๊บปุ๊บ
เด้าลมนางบอก

เหมือนว่าวอะ สมัยก่อนอะ เหมือนว่าว
ถ้าเต้นเป็นว่าว

จริง เป็นอย่างนั้นเลย

คนรุ่นรุ่นผมทำงานตามอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอุ้ย

เขาบอกว่าเสื้อมาดอนน่าอย่างนี้
เสื้อไมเคิลแจ็คสันอะไรอย่างนี้แพง

มันเป็นพวกเสื้อวงเมื่อก่อนมันตัวละไม่กี่บาทหรอก

รักษาสุขภาพฝนตกแน่นอนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ

กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา